แต่คุณผู้ชมที่ชมรายการตลอดข่าวของเรา

เรายังพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้อาชีพมีรายได้เสริมกันด้วย
เหมือนที่เราเคยนำเสนอไปพวกคุณจำได้ใช่ไหม

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานขนมไทย
ไม่พอนะไปเรียนรู้การทำขนมไทยด้วย
งั้นก็กลับมาแล้วล่ะสิกับช่วงนี้ที่รอคอย

วันนี้ถูกใจคนที่ชอบทานขนมไทย
แล้วก็อยากจะเรียนรู้ขนมไทยแน่นอน
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ

เราก็จะนึกถึงขนมที่มีรสชาติหวานหอมมัน

วันนี้ตลอดพารวยก็จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้
เรื่องการทำขนมไทยให้สร้างเป็นอาชีพ

ร้านขนมไทยโฮเมดหนึ่งเดียวในย่านนี้
ที่ถูกสรรสร้างด้วยกลุ่มคนรุ่นใหม่
หลงรักในขนมไทยโบราณ

ให้ปรากฏสู่สายตาชาวต่างชาติ

ขนมที่ถูกเสิร์ฟมาด้วย
ลักษณะของการจัดจานแบบนี้

ทำเป็นคลาสสอนทำขนมเป็นอาชีพ

มาที่นี่ทั้งทีไม่กินอย่างเดียวแน่นอนค่ะ
เราไปพบกับเจ้าของร้านไปกันเลยค่ะ

ที่อยู่ในท้องฟ้ายามค่ำคืนครับ
งั้นเริ่มต้นดีกว่ามาดูส่วนประกอบค่ะ

มีสองส่วนก็คือส่วนของท้องฟ้ากับส่วนของพระจันทร์นะครับ
ส่วนของท้องฟ้านะครับก็คือตัวเนื้อของขนมนะครับ

ใช่ครับน้ำตาลทรายแล้วก็จะมีน้ำอัญชันครับ

ก็จะใช้ไข่แดงของไข่ไก่นะครับ
น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มีกะทิ แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับ

ส่วนประกอบมีง่ายเพียงเท่านี้เอง

สำหรับขั้นตอนในการทำส่วนของแป้งสีฟ้า
ที่หมายถึงหมู่เมฆก็ทำไม่ยากค่ะ
เริ่มจากเรานำแป้งข้าวเจ้า
และแป้งเท้าใหญ่ม่อมมาผสมกัน
แล้วเทน้ำนวดให้ละลายเข้าด้วยกัน
หลายคนอาจจะสงสัยว่าแป้งเท้าใหญ่ม่อมคืออะไรใช่ไหมคะ
แป้งเท้าใหญ่ม่อมไม่ใช่ชื่อยี่ห้อ
หรือยายม่อมเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะคะ
แต่แป้งชนิดนี้คือแป้งจากหัวมันชนิดหนึ่ง
ที่ชื่อว่าเท้าใหญ่ม่อมค่ะ
เอาไว้สำหรับใช้ทำขนมไทยหลากหลายอย่างนั่นเองค่ะ
หลังจากคลุกเคล้าแป้งเรียบร้อยแล้ว
เราก็นำน้ำอัญชันต้มสุกที่ละลายน้ำตาลลงไป

เพื่อให้ได้สีที่สวยงามค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้แป้งพร้อมที่จะ
นำไปเทใส่ถ้วยแล้วก็นึ่งแล้วนะคะ

การ อุ่นร้อนเรียบร้อย แล้ว ค่ะ ร้อนแล้วใช่ครับ พร้อมหยอดครับผม

ก็คือหยอดใส่เข้าไปประมาณแปดส่วนสิบ
ก็คือเหลือพื้นที่ด้านบนบ้างนิดหน่อยอย่าง
อย่าหยอดน้อยลงเกินไป

ขนมมันจะหดตัวลงอีกนิดหนึ่ง
ระหว่างที่เรารอแป้งสีน้ำเงินสุก

สอนิวนาวทำตัวสังขยาสีเหลืองนวล
เปรียบเสมือนดวงจันทร์กันต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากไข่แดงของไข่ไก่นะครับ
ค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยผสมนี้
ขั้นตอนก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
เริ่มด้วยการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว
แล้วนำส่วนผสมทุกอย่างมารวมเข้าด้วยกัน

แล้วกวนกวนให้เข้ากันจนส่งกลิ่นหอม
แค่นี้เราก็จะได้สังขยาสีเหลืองนวล
ที่เป็นตัวแทนของดวงจันทร์แล้วล่ะค่ะ นี่นี่เปิดคลาสให้เรียนเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าวัยเขาเรียกว่าเริ่มทำงาน
บางอย่างเห็นแต่ชื่อแล้วก็เห็นรูป

หรือว่าบางคนเคยกินขนมอันนี้มาตอนเด็ก
ด็กแล้วก็หาทานไม่ได้แล้ว
มีไหมคะมีไหมคะลูกศิษย์ที่มาเรียนไปแล้วแล้วเขามา

ที่เอาไปทำเป็นขายขนมไปเลยก็มีครับ
แล้วก็บางคนก็แบบว่าทำตามงานเทศกาลต่างๆกัน
เห็นไหมเรียนแล้วไปใช้ได้จริง

วิธีการเช็คลองใช้นิ้วหนึ่งนิ้วปาด

วิธีการดูคือตัวซอสเนี่ยครับ
ส่วนในมือก็ลองชิมได้เลยครับ

มันหวานกลมกล่อมมันหวานนวลๆนะคุณผู้ชม
มันคือคุณภาพแท้เลยค่ะขออนุญาต
จริงแล้วเมนูนี้เนี่ยทำไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชม
แค่มีเตาไฟฟ้าเราก็สามารถทำทานเองที่บ้าน
หรือจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ทำได้ค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
บุหลันด้านเมฆฝีมือของนิวนะคะ

ขนมสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมไม่ยากเลยจริงนะคะ
มาเรียนเนี่ยเราจะได้เทคนิคเคล็ดลับด้วย

ส่วนประกอบแต่ละอย่างเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ ค่ะ

ถ้าหากว่ามีคนที่สานต่อส่งความมีเสน่ห์ของมันเนี่ย

รับรองว่าขนมไทยของเรานี่โอ้โหต้องเป็นที่ถูกอกถูกใจ
คนทั่วโลกอย่างแน่นอน นะคะ อ่า ใช่ครับ
สิ่งสำคัญคือการต่อยอดแบบนี้แหละ
ดัดแปลงให้มันดูน่ารับประทานมากขึ้น
มันก็จะทำให้ขนมไทยธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้
วันนี้ขอบคุณคุณก๊อฟนะคะเจ้าของร้านเสน่ห์
ที่เปิดร้านให้เราได้มาเรียนรู้การทำอาชีพขนมไทย

อิ่มจุใจจริงค่ะสำหรับการทำขนมแบบนี้
ทำให้นิวนาวรู้สึกผ่อนคลายถึงจะออกมาไม่ดีไม่เก่ง
แต่เพียงแค่ได้ลงมือทำก็มีความสุขมีความอิ่มอกอิ่มใจแล้วล่ะค่ะ
เย่ ตลอดพารวยนี่นะพาไปเรียนรู้การทำขนมด้วย
เรียกได้ว่าก็เป็นสิ่งที่มันใกล้ตัวเรา

เราอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยทำ
คุณผู้ชมเชื่อไหมพอดิฉันได้ไปลองทำแล้วรู้สึกว่า
มันคือสิ่งหนึ่งที่จะจุดประกายให้เราได้ทำอะไรเพิ่มเติม
ทำทานให้คนที่บ้านทำเป็นของฝากก็ยังได้
แล้วถ้าคุณทำดีนะเป็นอาชีพได้ด้วย
แล้วทุกวันนี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องหน้าโรงหน้าร้าน
รับออเดอร์ทำขายที่ไหนออนไลน์ก็ได้จริง
อยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะที่นำมาเสนอคุณผู้ชมนะจ๊ะ
อะส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้าน
อย่านิ่งดูดายอย่าอยู่เฉย